เอ็ม อี ต้องขยายนะครับ วันนี้มาดูที่เรื่องของ เอส เอ็ม อี ต้องบอกว่ากลุ่มของ เอส เอ็ม อี นั้นมีความสำคัญกับธุรกิจของเมืองไทยเป็นอย่างมาก
สร้างความเข้มแข็งในการต่อสู้กับธุรกิจในต่างประเทศนะครับ
เมนูน้ำพริกรุ่งเจริญที่มีความหลากหลายในบรรจุพันธุ์
เป็นหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับคัดเลือกให้เข้า

ในเรื่องของการขยายกิจการแล้วก็เปิดตลาดไปต่างประเทศด้วยครับ
การพัฒนาผู้ประกอบการในโครงการนี้

แล้วก็ชิ้นส่วนรวมทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ

อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลอาหาร

นายสมชายหานฮิรันอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ก็บอกว่าผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการ
จะได้รับการสนับสนุนด้านความรู้

เมืองต้นตั้งเป้าพัฒนาผู้ประกอบการ

ระยะเวลาของโครงการนี้ สาม ปีครับ
นายธนวัฒน์โพ

ซึ่งเป็นเจ้าของน้ำพริกรุ่งเจริญ
หนึ่งในผู้ร่วมโครงการก็ยอมรับนะครับ

แล้วก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะสามารถต่อยอด
สินค้าให้สามารถขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศได้มากขึ้นครับ